สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดสดเอาสดไปไหนอะ
ใหม่ ให้เยอะอ่าละครับมาเข้าไปไหนเนี่ย
เข้ามาข้างนู้น คุณมดดำคุณมาให้มันตรงเวลาหน่อยนะ
ครับเวลาทำงานเนี่ย คุณมาสาย แล้วนางมาตั้งนานแล้ว
นางนั่งคุยกับฉันอยู่ด้วยคนอย่างเธอเนี่ยนะมันเป็นโรคจิตมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเธอเข้าใจใช่ไหม
แม่คนก็อุตส่าห์เอามะม่วงไปหวัดดีปี
นามเขาโทรศัพท์มือถือ เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
คุณแม่คนไม่ได้ยินติดปิดไมค์ก่อน จะเล่าให้ฟังว่าเขาให้คนปิดประตูด้วย
เขาบอกเดี๋ยวเธอเข้ามาได้เขาปิดไม่ทันเขาจะล็อกเมื่อกี้นี้
เอาคืนช่วงเอาคืน ใช่ก็ว่าอะไรเขาไว้บ้างล่ะ
มะม่วงอยู่แล้วครับ มะม่วงคนกูสัตว์ทำกระเช้ามาให้สวยงาม
ไปด่าเขาใหญ่เลย โอ้ยถ้าจะเอามะม่วงมาให้ผมกินแบบนี้นะ
มาเรื่องแรกมาดูเรื่องแรกนะคะเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ได้พระราชทานพระราชวาสณพระที่นั่งอำพรสถานพระราชวังดุสิต
ความว่า บ้านเมืองเรามีสิ่งดีงามมากมายที่บรรพบุรุษได้สร้างสมไว้ให้เรา
เด็กทุกคนผู้เป็นอนาคตของชาติจึงมีหน้าที่สืบสารและรักษาสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ไว้
พร้อมทั้งสร้างเสริมพัฒนาให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป
สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ได้ประธานคติธรรมมีเนื้อความว่า
เด็กและเยาวชนเป็นกำลังสำคัญที่จะพาบ้านเมืองไทยให้รุ่งเรืองสืบไป
ขอให้ผู้ใหญ่เร่งปลูกฝังและสร้างสรรค์ให้เด็กและเยาวชน
เป็นผู้หนักแน่นในข้อคุณธรรมและข้ออัธจริยา
และขอให้เด็กรู้สึกสนุกสนานเบิกบานทุกครั้งที่ได้ทำประโยชน์
อย่ายอมแพ้กับความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือยากลำบาก
ขอให้ลำลึกไว้เสมอว่ากำลังเล็กของเด็กอย่างเรานี้แหละ
มีอนุภาพสูงยิ่งที่จะช่วยสร้างสรรค์ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า
อย่ามัวรั้งรอผัดผ่อนให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เสียก่อนค่อยเริ่มทำ
ค่อยเริ่มทำความดีเพราะเมื่อนั้นเด็กจะเผลอชินกับการทำความชั่ว
กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่รู้วิธีทำตนให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในที่สุด
ขอให้เด็กและเยาวชนทุกคนมีกำลังใจที่จะบำเพ็ญประโยชน์
ด้วยความสุขใจนับแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
จงรักษาคุณลักษณะจิตอาสาอย่างสมบูรณ์ไว้ตลอดกาล
เพื่ออนาคตของตนเองและสังคมไทยทุกคน
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะคือว่าในแพทย์แท้จริงสิริพาณิชย
เลขาธิการคนห่วงหัวนี่ชื่อมูลนิธินะคะ

กล่าวถึงวันเด็กแห่งชาติปีนี้ว่าทุกปี

จากความประมาทของพ่อแม่ผู้ปกครองเยอะค่ะ
ชมรมคนห่วงหัวในมูลนิธิเมาไม่ขับนั้น

และผู้ปกครองที่จะพาบุตรหลานไปฉลองวันเด็ก
คำนึงถึงความปลอดภัยของบุตรหลาน
โดยตัวผู้ปกครองหรือผู้ทำหน้าที่ขับรถ
งดดื่มแอลกอฮอลอย่างเด็ดขาด
ขณะเดียวกันพ่อแม่ผู้ปกครองที่ขับขี่รถจักรยานยนต์

ต้องจัดหาหมวกกันน็อกให้บุตรหลานใส่

ก็จะมีโอกาสเข้าไปเห็น มีสแตนมี standee รูปนายกหกแบบเก้าแบบอะไรใช่ไหม
เฟสสองเนี่ยรัฐบาลนะฮะก็อย่างที่เราขออนุญาตใช้ว่า

แต่โอเคละทั่วไปเขาก็จะเรียกบัตรคนจนนี่แหละนะ
คือหลังจากนี้คุณมีบัตรคนจนแล้วสิทธิพิเศษที่คุณจะได้
คือคอรมอลเนี่ยเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นชอบกับการมาตรการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย

ม่วงลายดำเมเชียนอร่อยอย่าตายกินแล้วห้ง
เออเห่าฝึกเห่าไว้ก็ดีนะเราอะ ฝึกเห่าไว้หน่อยนะ

เป็นกระเช้าจากมดดำเอาไปให้หนู

จะฟังบัตรคนจนเดี๋ยวค่อยพูดไหม โอเคอะ
ฉันให้มันมากราบเธอกันให้พวกลูกน้องให้ลูกน้องของหนูเนี่ย

นางก็เป็นกะเทยนางก็จัดดอกไม้

ให้น้ำปรุงจรุงจิตเย็บดอกมงดอกไม้

มอีกหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน

รวมเป็น สามร้อย บาทต่อเดือนสำ

ปี แล้วก็เป็นการ

เงินให้คนที่รายได้น้อยใช่ไหมหน่อยนึง เอาเรื่องนี้

มากินต่อเออก็แง

ไม่ดีเช่นคนเป็นโรคตับ

ไม่ให้ฉันเข้า

ริง นี่

แงะเข้าไปในเหงือกไง

คนเขาชอบแคะแล้วก็วางไว้เดี๋ยวก็แคะใหม่คืออันเดียวก็แคะอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

เข้าไปในโพรง มันเข้าตรงโพรง
เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมฟังไว้ ระวังไว้นะ มันเป็น เลยล่ะมันเป็น

เราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขากินผักสุกผักดิบ
มันมีป้องข้างในมันอยู่ในน้ำ
ฟองให้มันดูด น้ำคงน้ำคำอะไรแล้วล้างไม่สะอาด
ผักตบชาวาที่มันชอบดูดพวกไว้ ผักตบชวา
อย่าว่าแต่ผักตบชาวาชอบดูดเลย คนข้างๆนี่เขาชอบ

นางผีเสื้อลาตรีดูหัวแอนจี้สิ

ดอกไม้นี้ที่ให้ฉันติดมาตอนปีใหม่

ช่วงหน้าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญพอสมควร

ตอบจำไม่ได้ไม่ต้องตอบ ได้ยังไงไม่ได้ตอบ

เหนื่อยเหนื่อยกับพิธีกรร่วมเหนื่อยมาก
เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นสุดภาวะเลยกันว่า
ญาตินิมนต์พระมาสวดเรียกวิญญาณ
วิศวกรชาวพิศนุโลกที่ถูกจ่อยิงฆ่าโหดริมน้ำเจ้าพญานะครับ

คนก็ไปสังเกตกันเพราะอะไรรู้ไหม ทำไม

เพราะขณะที่พระกำลังสวดอยู่

เดี๋ยวดูขณะที่สวดเชิญวิญญาณเนี่ยไม่มีนะฮะ อันนี้สวดอยู่นะ อ๋อ ทำ ทำ
ลักเลยนี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งพิษณุโลก นี่ เนี่ยเหมือนมีคนมาบีบแต่คือเอาพระ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยมาเชิญวิญญาณกลับตามความเชื่อ ผมฟังผมจะฟังเสียงแต่ไม่ฟังคุณบอล เธอฟังพระสวดด้วยไหมล่ะ นี่ไงเห็นไหมล่ะ

คือคุณไพโรธเนี่ยอายุห้าสิบหกปีเป็นวิศวกรชาวพิศนุโลก
ถูกจ่อยิงศีรษะเสียชีวิตริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญานะฮะ
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
พบศพจริง ๆ แล้วก็คือเป็นข่าวตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยความ
คืบหน้าผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมหลักฐาน
เพื่อสาวให้ถึงตัวคนร้ายแล้วก็ทราบว่าผู้ตายเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับเหมา
เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ย่านห้วยขวางนี่แหละแถวกรุงเทพมหานคร
ก่อนกลับเข้าพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะแล้วก็เนื่องจากได้เช่าห้องพักใน
มารับเหมางานเนี่ยทั้งหมด อยู่แถวๆนั้นตั้งประเด็นไว้สามประเด็นหนึ่งชิงทรัพย์ นะแล้วก็ธุรกิจก็เกี่ยวกับธุรกิจเขาหรือเปล่าเพราะเขารับเหมาก่อสร้างและอีกประเด็นหนึ่ง เราหวังว่าเราคงจะไม่ได้อ่านข่าวนี้กับกรรชัย
คือชู้สาวคุณไม่มีแล้วอะเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ทรัพย์สินของผู้ตายที่หายก็คือสร้อยคอทองคำหนักสิบบาท

หายสิ แล้วก็มีสร้อยกะลาสองเส้นพระเลี่ยมทองสององค์สามองค์นะฮะ
นาฬิกาโลเล็กหนึ่งเรือน แหวนเพชรหนึ่งวง
เลสข้อมือทองคำฝังเพชรหนึ่งเส้นกระเป๋าสตางค์
แล้วคาดว่าน่าจะมีอาวุธปืนที่ผู้ตายเขาพกไว้หนึ่งกระบอก
จากข้อมูลที่แบบสืบกับญาติว่าผู้ตายเขาก็มีปืนนะปกติ
แต่ดูแล้วโลเล็กเรือนหนึ่งพระเลี่ยมทองสามองค์
สร้อยกะลาสร้อยหนักสิบบาทเนี่ยก็รู้แล้วเกือบล้านแล้วนะครับ
ขณะที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพญาจุดเกิดเหตุที่อำเภอบางปะอิน
ภรรยาแล้วก็ญาติผู้ตายเนี่ยก็นิมนต์พระมาสวดเรียกวิญญาณคือตามความเชื่อ
ว่าเขาโดนฆ่าตายตรงนี้ถ้าสมมุติไม่มีการเชิญวิญญาณกลับ
เขาก็อยู่ตรงนั้น เขาอยู่ใช่ไหมอันนี้คือความเชื่อเขาก็เลยต้องมาเชิญ
คือทะเบียนของเขาเนี่ยวันนี้ชาวเน็ตจับตามอง

กไก่จจานห้าห้าหนึ่งหนึ่งพิศนุโลก
ซึ่งผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าขับคันนี้มาโดยตลอดในขณะที่ยังใช้ชีวิตมีชีวิตอยู่
เริ่มแตรเนี่ยมาดังตอนไหนรู้ไหมพี่หนุ่ม

แค่ตอนกรวดน้ำยะถา
ยะถาคืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

แต่ดังแล้วไม่ได้ดังครั้งเดียว

เนาะ วันที่หายตัวไปก็ใกล้สตูเราเลยนะ

แล้วก็ไปพบไปพบรถอีกทีก็คือตรงนี้
แต่เขาบอกว่าที่เขาเชื่อทำไมเขาถึงไปเอาไปดูทะเบียนผู้ตายรู้ไหม

ญาติญาติเขาบอกว่า ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ย เออ

แล้วเหมือนกับตอนที่กวดน้ำปุ๊บ
คนก็เลยนักข่าวที่ไปก็เลยโฟกัสไปที่ทะเบียนรถอย่างเดียวเลย

หรือก็บอกห้าหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเลขเด็ด

เออเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม

เดือนหน้าก็เป็นเอาวันที่หนึ่งอะตรงกับวันมาคะก็เลื่อนไป วันที่สองอ่า
นิดนึงอบายมุกน้องแม่

อึ้งนะฮะพบเด็กไทยชายหญิงวัยใส
ถูกหลอกไปขายตัวเนี่ยหลายต่อหลายคนทีเดียวนะครับ

พบเด็กชายไทยแล้วก็หญิงวัยใสเนี่ย
หลอกไปขายตัวนะครับระบุหลายเคสนะครับ
เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับโดยส่วนใหญ่นิยมหน้าตาจะเนิร์ด
ขาวหมวยตีแนวสาวแว่นหนุ่มแว่นเนี่ยก็จะมี

ถูกต้องนะฮะคือทางจ่าพิชิตนะฮะ
ก็ได้มีการนำเรื่องราวของคนไทยที่ญี่ปุ่น
ที่เล่าถึงสถานการณ์ที่คนไทยเนี่ยไปค้าบริการทางเพศนะครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีใหม่นี้นะครับ
มีเรื่องของเด็กไทยที่มาขายตัวที่ญี่ปุ่นค่อนข้างจะมาก
ทั้งนี้นะครับตัวคนเล่าเรื่องนี้เนี่ยก็ระบุนะครับ
ว่ามีเด็กน้องพวกนี้มาปรึกษา
ไม่ว่าจะเป็นโรคแผลปลิบริเวณขอบทวารหนัก

ก็คุณจะชอบมาบ่นว่าปริ
มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ
คำถามที่คนอยากจะรู้ว่าทำไมเด็กที่มีวีซ่า
ถึงไม่กล้าพบหมอเข้าโรงพยาบาล
ก็คือกลัวนิวกังคืออะไรนิวกัง
ไม่รู้ คืออะไรนิวกัง เหรอฮะ ไม่รู้เหมือนกันก็บอกว่าคือเหมือนกับกลัวโดนส่งกลับมานั่นแหละนะ
คือไม่มีเงินจ่ายบ้างก็เรียกหลายปัจจัย คือค่าหมอที่ญี่ปุ่นก็แพงเปล่าวะ

มีแค่ไลน์มีเบอร์โทรเด็กแล้วก็หาลูกค้ามาจากกลุ่มเว็บไซต์โป๊ในญี่ปุ่นนะฮะ
จะมีตั้งแต่ขายภาพเสียวขายคลิปกางเกงชั้นในรามไปถึงมีเซ็ก
มีการหักค่าในหน้ากันแบบว่ากึ่งกึ่ง member ส่งให้แขกนะครับ
ซึ่งเรียกว่าเขาวงเล็บไว้นะฮะอันนี้แตกต่างจากพวกโซนโซฟแรนด์
ที่มีการขายแบบถูกต้องมีการตรวจโรคในญี่ปุ่นแต่โซปแลนด์เนี่ยก็ไม่รับต่างชาติ
เว้นแต่ญี่ปุ่นมีเชื้อชาติแล้วก็มีสัญชาติคือลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คือผิดกฎหมายด้วยแหละโดนหลอกทางเราก็โดนหลอกไป
อันนี้จะเรียกว่าหลอกไปไม่ได้เพราะเด็กบางคนก็รู้ คุณดูแล้วกันว่า
คือไอ้ เมื่อก่อนเนี่ย หลอกอะเขาบอกว่าเด็กส่วนใหญ่บางคนเขาก็รู้รู้ว่าไป ขายตัว
ที่จะแบบว่าเดินทางไปที่ไปที่ญี่ปุ่นเพื่อที่ทำอะไรไม่กล้ามาบอกเพราะว่า
ไปโดยวีซ่านะฮะมีวีซ่าไปนะมี มี work permit ไปนะ อันนี้แบบมีวีซ่า
ใช่ไหมพี่หนุ่มอ่านใช่ใช่มั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
แต่ก็ไม่กล้าไปหาหมอไม่กล้าไป
ผู้หญิงก็สวมแว่นหนุ่มก็ผู้ชายก็สวมแว่นนะฮะจากที่ซักถามเด็กมาหลายคนเนี่ยก็จะมีจุดเชื่อมต่อคล้ายๆกันคือเด็ก เนี่ยจะถูกคนเข้ามาตีสนิทในเมืองไทยเจอการถามกฎ ว่า
วิชาญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็สถาบันสอนพิเศษ คนที่มาตีสนิทจะอ้างว่ามีญาติอยู่ญี่ปุ่นอ่า เราจะไปเรียนเทอมหน้านี้ เธอสนใจไปไหมนะฮะหลักแสนเอง มีงานพาร์ทไทม์ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ไปเที่ยวไหม
เริ่มเอารูปถ่ายไปเที่ยวญี่ปุ่นมาอวด
โดยเริ่มจากชวนกันไปเที่ยวญี่ปุ่นในฟรีวีซ่ากันก่อน

ถูกต้องจะถูกเพื่อนที่อุปโลกมาเทคแคร์อย่างดีนะฮะ
จนเริ่มหลงเชื่อนะครับทำเรื่องให้ได้เข้าไปเรียนจริง
แรกเริ่มไม่ได้ภาษานะครับเพื่อนอุปโลกที่แม่เล้าส่งมา
ก็จะปลอบใจว่าไม่เป็นไรจนกระทั่งเด็กเนี่ยเริ่มตายใจ
ฉันรู้แล้วล่ะเหมือนเด็กของอีรุธน่ะ

อีรุธที่เอามะม่วงมาให้ผม ที่มะม่วงเน่ามาให้เธอ
เด็กที่มันไปหลงเขาอะงงกัญชัย
ไปญี่ปุ่นทุกเดือนเดือนละครึ่ง
เดือนนึงเดือนหนึ่งไปสิบวันสิบห้าวัน อ่า

ทุกเดือนเถอะ จริงเหรอ

นี่ไงรวดข่าวนี้ไง

หนูเออเออเด็กนั่งบิสเน็ตไง

เข้าเนี่ยแหละฮะ นี่ไงเอาล่ะ

นอกชายฝั่งประเทศฮอนดูลัสคืออเมริกากลาง

ในทะเลแคริเบียนแล้วก็อเมริกากลางค่ะ
จากสำนักสำรวจธรณีวิทยา
รายงานว่าวันนี้ตามเวลาประเทศไทยคือ

เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ เจ็ดจุดหก เลยทีเดียว

ศูนย์กลางนั้นมีความลึกอยู่แค่สิบกิโลเมตร
ห่างจากเกาะเกรสวอนของประเทศฮอนดูรัส
ไปทางตะวันออกเพียงสี่สิบสี่กิโลก็คือใกล้ฝั่งมากนะ
หลังเกิดเหตุนั้นทางศูนย์เตือนภัยก็ประกาศเตือนว่ามีความเป็นไปได้

เช่นเม็กซิโกจะสูงราว ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่ง เมตร
เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ
และอาจจะ พัดเข้าสู่ชายฝั่งบางแห่งของเบลีส โอ้เมตรหนึ่ง
คิวบาร์ฮอนดูรัสเม็กซิโกหมู่เกาะเคแมร์แล้วก็จาเมกา

ไม่สูงแต่ว่าถ้าเรา
แต่มันจะมีการกวาดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยไง

ใช่แล้วมันก็จะเพิ่มเพิ่มขึ้นอย่างนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นหรือยังนะนี่เขาเตือนไว้
ส่วนทางกรุงเทพนะฮะทางเมืองไทยเนี่ย

กรณีฝนตกอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าถึงช่วงเวลาวันนี้

เพราะว่าน้ำจะไหลมาจาก

วันนี้มีคนแชร์รูปเมืองเมืองหนึ่งพี่หนุ่มดูรูปนี้นี่คุณคิดว่านี่ประเทศอะไรฮะ นี่ ไหน
อันนี้เหรอ นิวยอร์ก นิวยอร์ก อะพี่ ญี่ปุ่น พม่าพี่ พม่าปรากฏว่าที่คาชินเนี่ยหิมะตกหนักที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี ญี่ปุ่น เฮ้ย
อุณหภูมินะฮะเลยเลยมันดาเลขึ้นไปทางเหนือหน่อยมันจะติดกับเทือกเขาหิมาลัยอะไรอย่างนี้
อุณหภูมิตอนนี้ติดลบ สิบถึงสิบห้า องศา บรรยากาศเหมือนประเทศ ต้นไม้ดูเป็นยุโรปมาก
เป็นยุโรปเลยพี่ ฮะซึ่งรัฐกะชินเนี่ยประเทศเมียนมาเนี่ยอะไรก็โดยเฉพาะทางตอนเหนือของเมียนตอนนี้คือเป็นภาคเหนือของเมียนมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีที่มีอากาศแปรปรวนที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี เทือกเขาแอลป์มาก
หิมะเนี่ยยิ่งกว่าญี่ปุ่นยิ่งกว่าเกาหลีอีกคุณดูเองแล้วกัน นี่คือที่พม่าเนาะที่รัฐกชิน

ก็มันก็หนาวถามว่าเย็นไหมมันก็เย็นแต่ แต่ก็ไม่ตกขนาดนี้

แต่ก็คือหิมะนั้นก็ติดกับเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละ

แต่ก็ไม่เคยไปเพราะว่าใครเขาเชื่อว่าภูเขานี้

เป็นอย่างนี้เลย ดูสิ เหมือน โอ้โห

ไม่ผมกำลังดูคนนี้น่าสงสารมาก ดูดิ ทำไมอะ
เลยตกใจเลยสงสาร คนแชร์กันเยอะมากตอนนี้ เลยอะ เจ็ดเดือนก่อนยังแค่ลูกตาเนาะนี่ยาวขึ้นมา มะเร็ง นี่เจ็ดเดือน เป็นมะเร็งน่าจะเป็น เขาเป็นอะไรอะเธอ คือตอนนี้คือ

ธรรมดาของชีวิตคนครับเราไม่สามารถเลือกที่
จะเกิดได้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องผ่าน

ก็ตอนนี้มันค่อยลามไปใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับนี่คือเจ็ดเดือนผ่านมา
ไม่ค่อยนะก็เร็วอยู่โอเคฮะ
เคนะฮะก็เดี๋ยวลองหาช่องทางที่จะช่วยเหลือกันนะครับ
ตอนนี้โรคท้องเสียระบาดอย่างรุนแรงนะฮะคุณ
ตอนนี้ไม่ใช่แค่แบบเป็นแค่คุณท้องเสียเนี่ย
อยากจะบอกว่าเป็นโรคระบาดไปเป็นที่เรียบร้อยไม่รู้ระบาด

คือตอนนี้คุณหม่ำเองก็เข้าโรงพยาบาลนะครับ
ป่วยเป็นโรคฮิตอีกคนนะครับเรียกว่าทำเอาตกออกตกใจกันอีกทีนะฮะ

หลังจากเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ด้วยการป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารคุณผู้ชมครับ
ทำให้ร่างกายเนี่ยสู้ผอมนะฮะ

ล่าสุดนะครับคุณมด
ซึ่งเป็นเมียของพี่หม่ำเนี่ยนะครับ
ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่คุณหม่ำเนี่ย
เข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ท้องร่วงท้องเสียกำลังซ่อมอยู่ครับ

ฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้หายป่วยโดยไว
ขณะที่บางส่วนนะฮะก็กังวลนะครับว่า
อาการดังกล่าวเนี่ยคล้ายกับไวรัสโรต้า

นางเอกสาวนะฮะคุณนุษบาปุณ

ก็ได้มีการโพสต์ภาพของตัวเองเข้าโรงพยาบาล
พร้อมกับว่าขออนุญาตแจ้งข่าวนะครับ
เรื่องตอนนี้เนี่ยท้องเสียกำลังระบาด
มีเชื้อไวรัสตัวหนึ่งคือเป็นเหมือนกับคุณหม่ำเลย
ชื่อว่าโรต้านี่แหละนะฮะ
อาการท้องเสียเนี่ยถ่ายเหลวรุนแรงมาก
แล้วก็ถ่ายหลายครั้งมีอาเจียนร่วมด้วย
รวมถึงมีไข้ปวดท้องเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่
กว่าจะหายต้องใช้เวลาประมาณห้าถึงสิบวันนะครับคุณผู้ชมครับ
สัมผัสเชื้อได้โดยทั่วไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
อาจจะล้างมือไม่สะอาดนะฮะ
รับเชื้อได้โดยสัมผัสวัตถุปนเปื้อน
หรือบริโภคอาหารเครื่องดื่มที่ติดเชื้อ
คุณหมอบอกว่าไม่มียาแก้ท้องเสียตัวนี้

ป้องกันได้คือล้างมือให้สะอาดบ่อย

ติดต่อแล้วก็สัมผัสจากอาหารปนเปื้อนไม่สะอาด

ซึ่งตอนนี้มันมาจะเป็นกับไม่ใช่เด็กด้วย อยู่ในอาหารอะไร

ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุอาการท้องเสียงที่เขาบอกว่า
จะถ่ายเหลวแบบรุนแรงมากอย่างที่คุณหนุ่มบอกเนี่ยนะฮะ

แล้วก็เสียน้ำแล้วก็เกลือแร่เนี่ย

คุณเสียเยอะไหมน้ำกว่าคุณอะ
อะไรนะไม่รู้มันอาหารประเภทไหนที่มันจะเจอ

คือมันกว้างมากอะ
ปนเปื้อนในอาหารอาหารอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้

มีคนไข้เนี่ยขนาดเป็นพวกไฮโซเนี่ย

พวกไฮโซที่แบบว่ามีกินดี

เขาชอบกินของไม่สุกหรือเปล่า?

หนึ่งล้างมือไม่สะอาดที่พี่หนุ่มพูดนะฮะ
มีปนเปื้อนมากับเครื่องดื่มก็เยอะ

แล้วก็เขาบอกว่าปีชงเนี่ยเอางี้กว่าถามมาเลยดีกว่านี่โทรไปแล้วนะ
คุณดำวันหลังผมซื้อไอ้นี่ให้ไหมยาลดเสลดอะไรอย่างนี้

ตัดผมอยู่เออรายการเราก็อุบาทนี่นะ

ทำไมเกิดปีอะไร

กับปากคุณเลย ไม่รู้เลยพี่มดแต่ว่าก็ก็มีคนให้เตือนก็ก็ไปแก้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเดือดร้อนใครก็ไป ไม่จอก็ชงตัวเองไง ฮะเอาอย่างนี้
โดนโกงอะไรไปบ้างปีนี้ ปีนี้โดนโกงก็มีหนังครับ มีหนังอย่างหนึ่ง โดนอะ โดนโกงไปเท่าไหร่ไอ้ที่
โดนโกงหนังเนี่ยโดนโกงไปเท่าไหร่ โดนโดนโกงจริงมันโดนโ
เจ็ดแสนแปดแสนประมาณนั้นครับ เพราะว่าเขาให้ผมไปแล้วแสนหนึ่ง อืมก็เหลือเจ็ดแสน

เขาบอกคุณก็โดนหุ้นส่วนเนี่ยโกงเงินอีกเหรอ?

เป็นเป็นเอ่อที่ทำอาหารเสริมตัวเก่า ที่ยังไม่ได้ออกขายเพราะเพราะว่ารู้ก่อน
อืม รู้ก่อนก็เลยไม่ขาย
แต่ว่าเรื่องกรณีการโกงแบบไหนเนี่ยอันนี้อันนี้ขออุบไปนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาเขาเขาจับทางเราได้ อ๋อ นี่
แก้ชงด้วยการอย่านั่งใกล้กระติก

อ่าใช่แต่ว่าแต่ว่าตัวใหม่ที่ดีซูที่เป็นนมกล้วยเนี่ยครับ อันเนี้ยไม่มีการโกงอันเนี้ยไม่โกง อืมอ๋อโอเคก็ไม่ได้โกงอะไรนะเพราะ
วันนี้คุณก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่คุณ โดนโกงไปไม่ว่าจะ
ไม่ใช่ครับพี่มดจริงๆไปแก้ปีชงเพราะว่าอยากให้ปีหน้ามันดีเรื่องชงเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนของผมนะ แต่ของผมรู้สึกว่า เออขอ
ออนุญาตให้กล้องอย่าถ่ายใกล้ฟันหรือปากมดดำมาก
เดี๋ยวจะเห็นพวกคราบเคลิบอะไรในปากมันจะดูไม่เหมาะ
อยากอยากอยากให้รู้สึกว่าว่า
ว่ามันปีหน้าให้มันข้ามผ่านสิ่งที่ไม่ดีเฉยๆแค่นั้นเองครับ
คิดว่าคิดว่าต้องชงแล้วก็แล้วก็ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่ อืมฮะ

เออเชิญนะครับอะไปโอเค
โอเคไปตัดผมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันขอบคุณอาร์ตพศุตม์
อะโอเค อะโอเค ครับครับ

เชิญครับเชิญครับ ตัวเองก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
ปีนี้นะฮะเธอก็หมดสัญญากับกองประกวดแล้วนะคะที่ไปประกวดที่ใส่ชุดสวยเชียวนะ

อย่างนี้ก็มีข่าวกันว่ามีข่าวอยู่พักนึงรายการเราก็นำเสนอไปว่า
เธอจะขอยกเลิกสัญญาเหมือนจะเทกองแล้วก็ไม่ได้เท
ปรากฏว่าปีนี้ก็หมดสัญญาแล้วแล้วก็โดดมาร่วมงานละครช่องแปดทันทีเลยนะคะ
เรื่องสาบกระสือใครจัดคุณป่ะ

เมื่อเจอกันนะคะก็เลยถามถึงการร่วมงานว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็รวมถึงการที่เข้าไปสวัสดีปีใหม่คุณแดงสุราง
แต่ว่าไม่มีภาพร่วมเฟรมกับคุณออน ชิชยากรรณสูตร
ซึ่งที่ว่าเป็นคนที่ดูแลใช่ไหมเจ้าของสัญญา
ก็ถามว่าไปสวัสดีแล้วคนก็มองว่าคืนสัญญากับทางกองประกวดหมดเรียบร้อยแล้วเหรอ

ก็เลยไปสวัสดีปีใหม่และกลับขอพรเริ่มปีใหม่ในสิ่งที่ดี

เธอก็บอกว่าไม่ได้คุยค่ะตั้งใจไปขอพร

แต่หลายคนจับตามองว่าเราเนี่ยมีภาพกับทุกคนเลย
เว้นคุณออนที่กล่าวไว้นะฮะ

เพราะน้ำตาลเข้าไปก็เห็นพี่บอกว่าเขาไม่ว่าง

จริงแล้วตานก็ขอพรทางไลน์เป็นปกติอยู่แล้ว

ถามว่ายืนยันความสัมพันธ์กับคุณออนนั้นปกติหรือ

และทุกครั้งรับงานต้องบอกกับทางกองไหม
อีเวนต์ทั่วไปอีเวนต์ทั่วไปหมดไปแล้วค่ะ
มีละครอย่างเดียวติดอยู่อีกปีกว่า

จะมาคุยกับพี่ทางผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับ
ไงวะงงอีเวนต์อีเวนต์หมดไปแล้วไม่ต้องผ่านแต่ละครต้องมาคุยกับทางพี่

คุณฟิล์มเขาก็ออกมาบอกว่าอย่าขุดเรื่องนี้มาพูดอะไร
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวนะครับว่า
อย่างที่เรารู้กันอยู่นะเรื่องในอดีตเป็นยังไง
นะครับออกมาล่าสุดก็มีคนที่เห็นใจคุณฟิล์ม
เขาก็มีการมาแชร์มาโพสต์มาแฮชแท็กกันนะว่า

ถึงเรื่องราวในอดีตที่เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ต้องถูก
ฉุดไป อะไรอย่างเงี้ย นักข่าวก็ไปเจอฟิล์ม ชื่อเสียงไป ฟรีซไปเลย
เขาก็เลยไปถาม กำลังจะเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งเลยเนอะ

ฟิล์มก็บอกนะบอกว่าเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว

ซึ่งมันก็ในส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเชื่อมั่นในตัวเขาเองอยู่แล้ว

แต่ตอนนี้ผมอยากให้มันอย่าไปกระทบกับใครมากกว่า
ถ้าเราไม่ให้ความชัดเจนกับสังคมตั้งแต่ตอนแรก

แต่ณวันนี้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น
เขาก็ต้องเอาออกมาพูดกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะฮะ
แต่ในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกอย่างที่บอกไป
อาจจะนานหน่อยแต่ทุกวันนี้เรื่องก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
นักข่าวถามต่อบอกว่ากับชื่อเสียงที่เสียไปรู้สึกยังไงบ้าง
ตัวผมเฉยๆทุกวันนี้ผมรู้ตัวผมทำอะไร
สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่เกิดจากการกระทำของผมเหมือนกัน
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นต้นเหตุ
จะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้
เพราะมันเป็นต้นเหตุด้วยกันทั้งนั้นแต่วันนี้เรารู้แล้วเราก็แก้ไขปรับปรุงมันให้ดีขึ้น
ไม่เป็นไรครับเริ่มกันใหม่ทำงานกันใหม่ได้
หลังจากนั้นนักข่าวถามว่าเหมือนเราก็อยากจะให้เรื่องนี้จบลงแล้ว
มันก็ดีต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คิดถึงกันขอบคุณมากที่ส่งกำลังใจมาให้
แต่จริงแล้วคนที่เขาไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
อยากให้เขามีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีต่อไป
น่าสงสารไม่ค่อยมีทำเท่าไหร่เพราะจริงแล้วเรื่องทั้งหมด
มันเกิดขึ้นจากการกระทำของผู้ใหญ่

คือผมฟังแล้วผมผมอ่านแล้วผมเฮ้ยฟิล์มมันโตขึ้นมาก

ผมรู้จักฟิล์มมาตั้งแต่เด็กแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยคือครั้งนี้ผมทำให้ผมรู้สึกเลยว่า
คนคนนี้แม่งแมนจริงที่พูดแบบนี้ได้
ผมเองยังคิดไม่ออกเลยนะถ้าเกิดจะบอกว่า

ผมเองก็เป็นต้นเหตุเหมือนกันที่ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าไปพาดพิงถึงคนที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรนั่นคือหมาย ถึงเด็ก คือ ถ้าโทษโทษผู้ใหญ่ จริงเด็ก น้อย คือ พอฟิล์มเขามองอย่างนี้เนี่ยเรื่องมัน มันสวยงามละจบละ อย่างดีไม่ต้องโกรธกันเออ เพราะฉะนั้นก็จบเนอะเรื่องนี้เพราะว่าคนไม่ใช่อย่าไปอะไรเลยก็ควรจะจบตั้งนานแล้วล่ะ
เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นห่วงคุณฟิล์ม

ก็อย่าไปทำเลยเนอะเรื่องใน

มันลืมไปบ้างเถอะเพราะว่าความจริงมันก็ออกมาแล้วล่ะเนาะ
อ้าวช่วงหน้าคุณแอปเขาบอกว่ายังไงคุณหนุ่ม

เหตุที่เขาแยกกันเนี่ยคุณแอฟไม่เคยพูดว่าเพราะอะไร

ว่าถ้าพูดหมดสงการจะเดือดร้อน

ถ้าเขาพูดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปหมด

คุณแอปจากผู้หญิงซอฟต์จากผู้หญิงใส
นักข่าวไปถามเยอะสิ่งที่นางตอบมาบอก
ถ้านางพูดทั้งหมดคนที่เดือดร้อนคือคุณสงการ

กลับมากับข่าวใส่ไข่อย่างที่บอกกันว่า
คุณแอปคุณสงการหลายคนก็ลุ้นให้คืนดีกันตลอด
นักข่าวเวลาเจอเขาก็ไปถามเขาเป็นยังไง
มีโอกาสรีเทิร์นกันไหมสารพัดเลย
ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวที่ร้อนแรงมากในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ก็มีคนบอกว่าเขาจะคืนดีกัน
เที่ยวอะไรนะฝรั่งเศสกันสองคนกับลูก

นู่นนี่นั่นก็คนก็จับว่าไม่เป็นใคร
ทำให้ครอบครัวนี้เขาแตกแยก ใครคนนะ บอลลูนอีกคนนึงก็มีข่าว เพื่อนเพื่อนสนิทคุณแม่ บอลลูน นั่นไม่เกี่ยวข้องเลยบอลลูนไม่เกี่ยว
คือกลายแบบทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ของคุณสงการ

เพราะว่าเห็นมีบางทีลงไอจงไอจีมีการ
ส่งหากันแท็กหาเขากันด้วย
ว่าไอ้ครอบครัวจะกลับมาเหมือนเดิมนางก็บอกไม่เป็นผลหรอก
คุณแอปเขายืนยันว่าเขาตัดสินใจมาดีแล้ว
จนทำให้คนบางกลุ่มด่าว่าเอาจริงนะทำไมไม่เห็นแก่ลูก

ว่าทำไมไม่บางทีการที่จะต้องกลับมาด้วยกันเนี่ย

คุณแอปก็ยังไปโดนด่าอีกว่าทำไมไม่เห็นแก่ลูกสาว
สงสารน้องปีใหม่ต้องกลายเป็นเด็กที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์
ล่าสุดในความเป็นแม่นางก็ไปเห็น
ข้อความที่คนมาถล่มด่านางกันเนี่ย
นางก็ออกมาเปิดใจในทุกเรื่องราวพร้อมอธิบายใน
เออของุนจายศรีนีแนี่ยแหละ

ก็รักประกาศิษย์ไง ใช่ใช่ อ๋อเหรอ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

ประกาศิษย์น้ำป๋อ อ๋อกระป๋อ

จำเลยคุณแอปเขาก็มาสัมภาษณ์กับคุณ

ที่จริงแยกกันแยกมาอยู่กับปีใหม่เองเนี่ย

มันเป็นระยะเวลาพอสมควรที่เราพูดได้
ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดเหตุการณ์แล้วถึงจะออกมาพูด

เราก็ได้พิสูจน์ก่อนที่แอปจะพูดกับคนอื่น

เราดูแลเขาได้

เพราะเราไม่สามารถที่จะไปแก้ในสิ่งที่ทุกคนคิดได้
สิ่งที่ทุกคนพูดถึง

แล้วก็ประโยคที่จะได้ยินเยอะเนี่ย
ที่กระทบกับคุณแอฟมากที่สุดคือทำ

อันนี้นางบอกนางเจอบ่อยมาก
แล้วก็แอปจะรู้สึกกับมันมาก

เราเลือกที่จะแก้ปัญหา
แล้วเราเลือกทางนี้อยากจะอธิบายว่า
ไม่มีใครอยากจะมีครอบครัวที่

ความฝ่ายฝันทุกคนก็อยากจะมีครอบครัวอยู่พร้อม

แต่เลือกจะอยู่ครบหรือเปล่า

ลูกเห็นพ่อแม่อยู่ไม่รักกัน
ถามจริงเถอะว่าเด็กมันจะมีความสุขไหม

คือเขาได้เจอคุณพ่ออาทิตย์ละครั้ง
แต่เขาได้เห็นทุกคนอยู่ในพาร์ทของความสุข

อาจจะแบ่งลูกเขาไปเจอกับพ่อ

กันแล้วเขาเห็นถึงความแตกแยกคนก็ถามว่านางเหนื่อยโอ้เวลาจะหมดแล้ว

บางช่วงก็รู้สึกว่าเหนื่อยโอ๊ยอีกแล้วเหรอ

ขอให้มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี

แรกเลยที่เขารักกัน นางก็บอกว่า

ประโยคที่เธอจัวเมื่อกี้ว่าถ้าบอก

เพราะถึงว่าเราจะแยกกันอยู่กับคุณสงการ
แต่เราจะมาพูดเรื่องทั้งหมดก็ไม่ได้
ทางนั้นก็ไม่เข้าใจเลยว่า
มาว่าเราบางเรื่องก็ต้อง
ยอมให้โดนว่าคือนางต้องยอมให้โดนว่าไป

แต่ไปกระทบคนอื่นมันไม่แฟร์
ไม่เป็นไร เรารับเองก็ได้

ฝั่งนู้นพูดทุกเรื่องนี้ไม่ต้องพูด
โดนแน่ เพราะฉะนั้นน้า

ว่าอะไรเกิดขึ้นไม่จำเป็นจะต้องมาบอกหมดว่า

ทุกวันนี้นางก็นางก็รับของนางไว้เองดีกว่า

เรื่องภายในครอบครัวไม่จำเป็นต้องมานั่งแฉกัน
คือลูกอยู่กับพ่อก็มีความสุขอยู่กับแม่ก็มีความสุข

แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเป็นกำลังใจให้น้องปีใหม่ด้วย

ไม่ยังนางพูดไปอย่างนั้น ยังใช่ไหม

สรุปนางยังไม่ได้มีนะฮะ ยังนะฮะ แต่ปีนี้ก็แต่ต้นปีก็ดา